เรื่องของการลงประชามติ ก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้
แน่นอนครับผลที่ออกมาเป็นอย่างนี้
ต้องให้สามท่านวิเคราะห์ปิดท้ายอีกทีหนึ่งว่า
สิ่งที่ประชาชนแสดงออกมาวันนี้ แปลว่าอะไร
ต้องถามคุณลิขิต แปลว่าอะไรมติวันนี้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

พรรคบางพรรคประชาธิปัตย์ ก็ส่งสัญญาณนะ ว่าไม่รับ
เพื่อไทยนั้นชัดเจนส่งสัญญาณไม่รับ
แต่คนยังออกมาอย่างนี้คุณลิขิตบอกว่าหนึ่ง
ประชาชนอยากเห็นการปฏิรูป
ยอมที่จะไม่อยู่ใต้อานัดพัก
ถึงแม้ว่าพรรคจะส่งสัญญาณไปยังไงก็ตามแต่เถอะ ครับ
มีอะไรอีกที่เป็นปรากฏการณ์วันนี้ที่จะสรุปได้
พวกเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเออมันเป็นไปตามเป้าที่
มีการเสนอรัฐธรรมนูลให้ลงประชามติ
แล้วก็มีการรับกันไปโดยคะแนนที่แตกต่างกันพอสมควร ฮะ
แต่อยากให้หยุดคิดอยู่นิดนึงนะครับว่า

ยังไม่ได้สรุปจะสี่สิบเก้าหรือห้าสิบ อืมอันนี้อันนี้
อันนี้น้อย
เป็นประเด็นที่มีนัยยะสำคัญ
ว่าคนอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มีสิทธิ์และไม่ออกมาเนี่ยเขารู้สึกยังไงล่ะ
คนอีก ยี่สิบห้า ล้านคนที่มีสิทธิ์ ครับ

ที่มีสิทธิ์เนี่ยเขารู้สึกยังไง
เขายังเป็นพลังเงียบอยู่หรือเปล่า
เขาเป็นยังไงทำไม ถึง ไม่ออกมาแสดง บทบาทอืม

เมื่อจัดประชามติแล้วใครได้เสียงมากกว่าก็ผลออกมาอย่างนั้น
แต่ผมอยากให้คำนึงถึงเสียงที่ยังไม่ได้มาออก
ว่าความรู้สึกนึกคิดเขาเป็นอย่างไร

มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วตั้งแต่แรก นะครับ ฮะ

สรุปง่ายเลย
ขอให้หลับตาย้อนไปถึงรัฐบาลป๋าเปรม

ผมมั่นใจว่าหลังการเลือกตั้งปี หกสิบ นี่นะครับ
คนที่ปรากฏรายชื่อที่พักการเมือง

ตามรัฐธรรมนูลที่เขียนไว้ ที่คุณมีชัยกำหนดไว้ ครับ ฮะ
ว่าจะต้องเสนอชื่อคนเป็นนายก
พวกที่ได้รับการเสนอชื่อไม่ได้เป็นสักคน
ด้วยกระบวนการกรรมวิธีอะไรยังไงก็แล้วแต่
แต่ผมขอเดา
หรือขอคิดเล่นว่าไม่ได้เป็นสักคน
ก็จะมีกรรมวิธีต่อไปตามกระบวนการธรรมนูล

ที่ไม่ได้มีอยู่ในรายชื่อ

คนไทยคนที่มาใช้สิทธิ์เนี่ยอยากให้พลเอกประยุทธ์เป็นต่อ
แต่เป็นต่อคราวนี้ไม่ใช่รัฐบาลทหารเยอะ
แต่เป็นต่อด้วยรัฐบาลที่มีพักการเมือง

แปลว่าที่ให้แต่ละพักเอาชื่อไปแขวนโชว์ไว้

เอาเข้าจริงเนี่ยสับขาหลอกพวกนั้นไม่ได้เป็น
พวกนั้นจะไม่ได้เสนอมาก็ไม่ผ่านคะแนนสักทีหนึ่ง
ไม่ผ่านในที่สุดขึ้นมาก็ใช้วิธีพิเศษ

แล้วก็ไปเอาไปเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่สามไม่ใช่สามชื่อที่โชว์

ขึ้นมาแล้วทีนี้ก็จะมีเสียงขานรับกันว่าให้เป็น
แต่อาจจะเป็นโดยเงื่อนไขที่ว่า

หรือที่ได้แสดงบทบาทว่าพร้อมที่จะปฏิรูป

อีสานเนี่ยนะฮะ มันควรจะ
ถ้าเป็นไปตามทฤษฎีแล้วมันควรจะแดงหมดทั้งแถบเลย

ฉะนั้นคนที่มีอิทธิพลทางการเมืองในสองจังหวัดนี้
ก็น่าจะอยู่ในข่ายที่จะได้เป็นรัฐบาล
บุรีรัมย์นครราชศรีมา
หรือแม้แต่ภาคใต้อย่างประชาธิปัตย์ก็น่าจะได้
ส่วนพรรคอื่นพรรคเล็กพรรคน้อยอะไรก็ค่อยว่ากันไป

จะเป็นคนนอกใครก็ตามทหารหรือไม่ทหาร
แต่แน่นอน ส่งต่อท่ออำนาจผ่านสวสองร้อยห้าสิบคนมา

สถานการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้

เอา ที่ว่าประชาชนคิดเห็นยังไง
หรือแปลว่าประชาชนต้องการอะไร ครับ

ประชาชนยอมรับการถอย

คือไม่ไม่ได้เอาประชาธิปไตยเป็นตัวตั้งละ
ยอมถอย เพื่อแลกกับการปฏิรูป ครับ
เอาปัญหาเฉพาะหน้าเป็นตัวตั้ง

การเมืองจากประชาธิปไตยเต็มใบเนี่ย
มันยังไงเราก็ไม่อยากย้อนไปพูด

ใบก็จริงแต่มีปัญหาเยอะมาก
เอาครึ่งใบดีกว่าแต่ปฏิรูปประเทศได้

ถ้าครึ่งหนึ่งก็ต้องแบบป๋าเปเปรี้ย ตอนนั้นนะฮะ
อย่าลืมว่าระยะเวลาห่างของ ยุคสมัยเนี่ย
มันทอดห่างมาจากสมัยตอน รัฐบาลป๋าเปรมพอสมควร
แล้วก็จากนี้ต่อไปเนี่ยมันอีก ปีครึ่ง

ถึงจะมีการชงรัฐบาลใหม่อะไรกัน

นายกคนนอก มีน้ำหนักได้ไหม
มีความเป็นไปได้สูงไหมครับ
รัฐบาลทหารเนี่ยยังต้องพิสูจน์ตัวเองตรงนี้
สังคมยุคใหม่สปอร์ตไลท์จับนะครับ

ถ้าไม่มีอะไรแตกต่างจากนักการเมืองใช้อำนาจนะครับ

ว่าเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยคนนอกจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ผมยังให้ราคาน้ำหนักพรรคการเมือง
เพราะว่าปีครึ่งต่อไปนี้ผมคิดว่า
การปรับตัวของพรรคการเมืองนักการเมืองเนี่ย

สิ่งที่ประชาชนได้แต่สิ่งดี

ผมติดใจคำถามของคุณธงชัย ครับ

ผมคิดว่าเป็นคำถามที่คนไทยอยากถามมาก

ว่าในที่สุดเนี่ยคุณจะกลับมาลบลาค่าฟันกันอีกไหม

ถ้ารัฐบาลใหม่เกิดขึ้นภายใต้ท่ออำนาจจากคอสช.

ทหารคุมเกมอยู่ได้

สถานการณ์บ้านเมืองมันมีอะไรอีก
ที่จะเป็นตัวแปลให้เกิดความวุ่นวายขึ้นมาอีก

ตัวแปรก็คือพฤติกรรมของการใช้อำนาจ

การหาประโยชน์ของรัฐบาล

แต่ผมกลับมองว่า มันไม่ใช่เป็นการต่อท่ออำนาจแบบ ทื่อครับ

เป็นการขอฉันธานุมัติจากประชาชนในวันนี้

ถ้าคอสชใช้อำนาจไม่ดี

และก็มันก็อาจจะมีปรากฏการณ์
การชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ อืม
แต่จริงแล้วมันไม่ปราศจากได้

ผมเริ่มต้นที่รองหัวหน้ากองบกไทยรัฐ

คำถามก็คือคนอยากรู้ว่า
ประเทศไทยมันจะกลับมายุ่งเหยิง

สภาพอย่างที่คุณทงชัยถาม

มันยังมีโอกาสกลับมาได้ไหม?

มันดำรงอยู่ค่อนข้างลึก ลึกอะ
มันอยู่อยู่เข้าไปในเข้า เกินเข้าไปในหัวใจอีกอะตรงนี้มันเรื่องลำบาก
แล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยว่าไอ้คู่ความขัดแย้งปัจจุบันเนี่ย
เขาจะตระหนักถึงประเทศชาติมากน้อยแค่ไหนนั่นประเด็นหนึ่งนะ
สองก็คือในกระบวนการความตื่นตัวของประชาชนเนี่ย
สามารถที่จะมา กำหนดหรือ กำหนดบทบาทของนักการเมืองได้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าเราพูดตอนนี้ เราก็มองเห็นแล้วบางคนก็ต้องมองว่า
เป็นการสู้ระหว่าง เครือข่ายทักษิณกับคสช.
อันนี้ ทุกคนบอก ถ้า รัฐธรรมนูญไม่ผ่าน คสช.แพ้
ครับ ถ้าถ้า
ถ้าทักษิณ ไม่ออกมา ในยกสุดท้ายเนี่ย อาจจะไม่รับร่างก็ได้
ผลน่ะผลน่ะ นี่นี่ มันมัน เออเออ อ่าอ่าอ่าอ่า นั่นอีกมุมหนึ่ง
เพราะว่าบางคนอาจจะแบบไม่อยากไปลงไม่อยากไปอะไร
พอพอฟังคำนี้รู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้องต้องไปอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่นี่ ต้องไปกันหน่อยเออ น่าจะ

มันมีแน่ในภาคใต้อย่างที่ผมว่าแหละ เกิดขึ้นเพราะอย่างนี้แหละ เออ
มันเหมือนกับถึงหนึ่งว่าถ้าไม่เลือกเราเขามาแน่ คล้ายๆอย่างนี้
ถูกต้อง คะแนนมันถึงออกมาถล่มทลายในภาคใต้ เออ เออ
ถ้าไม่ออกมาไม่ไปรับเดี๋ยวเขาชนะแน่
อันนี้ก็เป็นตัวแปลอีกตัวหนึ่งนะที่เราไม่ได้คิด

มีคำถามอย่างนี้ครับว่าหลังจากนี้ไปก่อนจะถึงเลือกตั้ง

ผมเอาตารางมาให้ดูคร่าว
จากนี้ไปเนี่ยคณะกรรมการร่าง
เขาจะไปแก้ไขรัฐมนูลให้สอดคล้องกับคำถามภายในสามสิบวัน

มาหลังจากนั้นเนี่ยเขากำหนดว่าต้องส่งสารรัฐมนูล
ให้วินิจฉัยภายในสามสิบวัน ก็คือวันที่เจ็ดตุลา
หลังจากนั้นเนี่ย รัฐธรรมนูลเขาจะศาลรัฐธรรมนูลจะวินิจฉัยว่า
สอดคล้องหรือไม่สอดคล้องกับที่ประชามติแล้วจะส่งคืนมาที่กรรมการร่าง
พอส่งคืนมาที่กรรมการร่างแล้วเนี่ย
หลังจากนั้นนายกก็จะนำขึ้นทูลเกล้าภายในสามสิบวัน
ประกาศใช้รัฐมนูล พอประกาศใช้รัฐมนูลแล้วยังไงต่อ
กรรมการร่างเขาจะไปทำร่างพรบประกอบรัฐมนูลสิบฉบับ
ที่เรียกกันว่ากฎหมายลูก ในตรงนี้ใช้เวลาประมาณสองร้อยสี่สิบวันนะ
นับไปสองร้อยสี่สิบวัน หลังจากนั้นเนี่ย สนช เขาจะขอเวลาอีกหกสิบวัน
พิจารณากฎหมายลูก หกสิบ วันนะ ในสนชนะ ไปอยู่กับสนช หกสิบ วัน
เสร็จแล้วต้องส่งสารรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญดู อีกครั้ง
กับกรรมการร่างเนี่ยเขารวมกัน พิจารณาดูกฎหมายลูกอีกทีนึง
คือไม่ใช่ผ่านสนชแล้วใช้ได้เลยนะ ให้ศาลรัฐธรรมนูลกับกรรมการร่าง
มาพิจารณาร่วมกัน แล้วถ้า เจตนารมณ์ตรงกันกับที่กรรมการร่างไว้
ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ขัดข้อง นายกเอามารอไว้ห้าวัน
เรามารอให้วันหลังจากนั้นก็นำขึ้นทูลเกล้า
นี่คือนี่คือขั้นตอนจากนี้ไปนะครับ
ฉะนั้นในช่วงจากนี้ไปเนี่ยก็ เราก็รอการเลือกตั้ง รอการเลือกตั้ง
ก็แปลว่าเราก็นั่งรอการเลือกตั้ง
นี่คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ในคืนนี้
แต่ว่าแน่นอนครับข่าวยังจะต้องเดินต่อไป
ผลรายงานข่าวจากทุกมุมทุกด้านยังมีอยู่
เพียงแต่ว่าวันนี้ มุมตรงนี้
ทั้งคุณลิขิตคุณทงชัยคุณสุนทรและผมขอลาไปก่อนนะครับ